คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในพื้นที่กันหน่อยนะครับ
ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะครับทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า
ก็ย่างเข้าสู่เกือบวันที่ เก้า แล้วนะครับ
ล่าสุดในหน่วยซิลได้นำถังออกซิเจนจำนวน สี่สิบ ถัง
เข้าไปดำน้ำภายในถ้ำนะครับ
คาดว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อค้นหา สิบสาม ชีวิตเพื่อต้อนรับข่าวดี ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไร ไปติดตามรายงานจากคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียนะครับ
รายงานสดมาจากพื้นที่ครับ เชิญเลยค่ะ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีการเดินทางมาอยู่ที่บริเวณ
หน้าทางเข้าของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอีกหนึ่งจุดนะครับ
ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่มีการสูบน้ำนะครับ
ซึ่งจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูระดับน้ำที่มีการสูบออกมาจากภายในถ้ำนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าขณะนี้เนี่ยการสูบน้ำของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่ได้มีการพักเครื่องแต่อย่างใดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
น้ำสีใสที่ผ่านท่อสีฟ้านี่คือปริมาณน้ำที่มาจากถ้ำผ่านการสูบน้ำนะครับ
ส่วนน้ำสีขุ่นที่มาจากท่อสีดำเนี่ยคือน้ำที่สูบมาจากน้ำบาดาลนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าภาพรวมตลอดทั้งวันของการสูบน้ำในวันนี้เนี่ยก็เป็นไปด้วยอย่างดีนะครับ
แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีจนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยบอกแล้วว่าวันนี้การสูบน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็มีสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับระดับน้ำภายในตัวถ้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยพาเดินไปดูจุดอื่นๆไปดูในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ยังคงทำงานในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ
แต่ว่าในระหว่างที่เดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ
วันนี้ตลอดการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
เพราะส่วนหนึ่งนะครับมาจากการจัดระเบียบการสัญจรบริเวณทางเข้าออกของถ้ำแล้วก็บริเวณจุดปากทางเข้าถ้ำที่วันนี้มีการจัดระเบียบอย่างเต็มรูปแบบที่ไม่สามารถอนุญาตให้รถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งรถของสื่อมวลชนนะครับรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อาจจะไปเกะกะขวางเส้นทางการลำเลียงผู้ป่วยออกสู่ถ้ำเนี่ยจะไม่สามารถเข้าใน

ผ่านมาเหมือนกับมีสัญญาณอะไรบางอย่างครับเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่ของแพทย์สนามที่นี่เนี่ย เดินเท้าเข้าไปกับทางเจ้าหน้าที่ทหารไปภายในถ้ำซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่มีใครสามารถยืนยันหรือว่าบอกข้อมูลข่าวสารกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้นะครับว่า สัญญาณที่เจ้าหน้าที่ออกมาบอกเนี่ยจะเป็นข่าวดีหรือว่าให้เตรียมความพร้อมในการเดินเท้าเข้าไปภายในถ้ำเพื่อ ไปทำการปฐมพยาบาลน้องๆภายในถ้ำ
ชีวิตนะครับในขณะเดียวกันครับเดินต่อมาอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าจุดเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยคือทางเข้าถ้ำอีกจุดหนึ่งนะครับก็วันนี้เจ้าหน้าที่ก็บล็อกเส้นทางทั้งหมดและไม่สามารถให้ใครเนี่ยเข้าไปภายในบริเวณแนวนี้ได้เลยเพราะว่า เพื่อมีการ standby จุดนี้หากว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในถ้ำรวมถึงหน่วยซิลเนี่ยส่งสัญญาณออกมาว่าเจอน้องๆทั้งสิบสามชีวิตแล้ว รถ ambulance หรือว่ารถปฐมพยาบาลเนี่ยก็จะเข้ามาจอดที่บริเวณตรงนี้

การทำงานของเจ้าหน้าที่เริ่มที่จะมีความชัดเจน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีทิศทางไปในทางที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็จะยังคงมีการเกาะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดค่ำคืนนะครับ แล้วถ้าหากว่าที่นี่มีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวทางทีมข่าวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้กลับไปยังสถานีก่อนครับ ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ถือได้ว่ามีสัญญาณที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว นะครับ เพราะว่าการทำงานการสูบน้ำเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะ
ขณะเดียวกันบอกว่ามีทีมแพทย์นะครับส่วนหนึ่งเดินเข้าไปในถ้ำแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับว่าเดินเข้าไปทำไมนะครับขณะเดียวกันก็มีการ เติมออกซิเจนเนี่ยนะครับใส่ในถังอย่างต่อเนื่องด้วยเพื่อนำถังนี้เข้าไปภายในถ้ำเพื่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการดำน้ำด้วยนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาครับ